ข่าวนี้ก็ถลายเหมือนกันค่ะเด็กวัยสิบสี่ชวนเพื่อนไปเล่นน้ำที่ฝ่ายลำน้ำอิง
แล้วก็ถลายลื่นตกลงไปในน้ำ
เพื่อนพยายามไปช่วยแล้วนะคะปรากฏว่าช่วยไม่ได้
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงค่ะคุณผู้ชม
พยายามที่จะช่วยชีวิตแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้จริงๆ
ตำรวจที่สพดอกคำใต้ได้รับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำ
ตรงฝ่ายกั้นลำน้ำอิงหลังวัดป่าสาคำนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงไป ดำงมค้นหานะคะตรงหน้าฝ่ายเนี่ยสักยี่สิบนาที
เจอค่ะเจอน้องเกียรติภูมิแก้วสืบอายุสิบสี่ปี
เป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่พยาว
แล้วก็ตอนที่นำร่างน้องขึ้นมา

ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะแล้วก็ลื่นตกลงไปในน้ำ
เพื่อนพยายามช่วยแล้วแต่ก็ช่วยไม่ได้
ทีนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครูประจำชั้น

ก็ต้องให้แพทย์นิติเวชชนสูตรเบื้องต้น
แล้วก็มอบร่างให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนานะคะ